เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีภรรยาของรายเดอร์คนหนึ่ง
เขาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน ค่ะ
บอกว่าถูกกลุ่มพนักงานส่งสินค้ายี่สิบกว่าคนมาไล่ฟันมารุมฟัน
จนเส้นเอ็นมือขวาของสามีเนี่ยขาด
ขาดจนหมอบอกว่ามือขวาไม่น่าจะกลับมาใช้งานได้อีกแล้ว
โอ้โหเธอก็เลยกังวลใจว่าเราจะทำมาหากินยังไงกันต่อ

ขี่รถจักรยานยนต์ส่งของอะไรพวกนี้สินคงสินค้าใช่ไหมฮะ

ชื่อนายสุขสรรนามสกุลประเสริฐอายุสามสิบสี่ปี
ถูกมีดฟันเข้าที่ข้อมือข้างขวาข้างขวานะครับ
คือคือที่ฟันเข้าไปเนี่ยเข้าฝ่ามือเข้านิ้วก้อยเข้ากระดูกเข้าศอกแขนขวาด้วย

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ภรรยาบอกว่าหมอคาดว่าแขนข้างขวาของสามีจะใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดที่ซอยสุขสวรรค์แปดสิบ
นี่ตรงนี้นะฮะ ซอยโกเบนะหรือว่าซอยสุขสวรรค์แปดสิบ
ในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
จะเห็นภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์เข้ามาด้วยกันสิบกว่าคัน
กว่าคันนี่รวมกันแล้วก็ยี่สิบกว่าคนนี่นะฮะ
คือทางภรรยาเนี่ยเอามาร้องขอความเป็นธรรมให้กับสามีว่าถูกรุมทำร้าย
ภรรยาบอกว่าสามีคือนายสุขสรรค์คนเจ็บมีอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหาร
ถูกพนักงานส่งสินค้ายี่สิบกว่าคนมารุมทำร้าย
ก็ถูกทำร้ายพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เธออยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปด้วย
เพราะตอนนี้สามีเธอมือด้านขวาคงไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว
แล้วจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้ยังไง
ก็คือตำรวจก็บอกส่งรูปคนร้ายส่งข้อมูลให้ตั้งแต่วันแรกแล้วที่แฟนโดน
ก็คือตำรวจก็บอกโอเคเป็นข้อมูลแล้วกล้องอะมันก็ได้เฉพาะจุด
ซึ่งจุดที่ลุงฟันกล้องเสียหนูไปดูที่อบตแล้ว

แต่คือมีคนบอกว่าก็ยังเห็นคนร้ายเดินตลาดอยู่
เป็นลายนิ้วก้อยเราไม่ได้ใช้การเท่าไหร่ก็จะใช้อันอื่นได้
เคสนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยทั้งมือเพราะเส้นประสาทเขาเสียหมดเลย
เห็นแต่ตอนที่มีกลุ่มขี่จักรยานยนต์เข้าไป
นะฮะท่านผู้ชมครับเพื่อนของคนเจ็บนะคนนี้ก็เจ็บเหมือนกัน
แต่ว่านายสุขสรรค์เขาเจ็บมากกว่า บอกว่าตัวเขาเองก็เจ็บเหมือนกันโดยฟัน
โดนฟันเข้าที่หัวไหล่ซ้ายกับหัวไหล่ขวาหัวไหล่นี้หลุดเลยนะครับ
กระดูกหลังมือก็แตกโดยเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยยืนคุยกันอยู่เพื่อรอออเดอร์
อยู่มีกลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนมาประมาณว่าเดี๋ยวจะยิงเลย
แล้วกลุ่มคู่กรณีก็เข้ามาล้อมก็พยายามแหวกวงล้อมหนีกัน
แต่สุดท้ายไม่สำเร็จก็เลยถูกทำร้ายกันไป

ผมอะไม่ได้ออกมาวิ่งอะเดือนกว่าเดือนครึ่งผมเพิ่งออกวิ่งได้สอง

รู้แต่ผมรู้ว่าพี่คนนั้นน่ะแค่ไปเตือนคนคนที่เขาขับรถจะชนว่าขับรถให้มัน
ดีหน่อยนะ น่าจะใช่ ใช่เยอะครับน่าจะการสามสิบ ทางนู้นก็เลยโมโห แล้วไปพาพวกมา
อาวุธมีอะไรบ้าง มีดง้าวที่มันเป็นมีดเหมือนมีดอีหวด แล้วรู้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทำงานอยู่บริษัทขนส่งที่หนึ่ง ครับผมแถวนี้ครับ รู้ พระประแดงอะ อยู่แถวนี้เหรอ งั้นเรารู้ตัวไหมเนี่ยคนผู้ก่อเหตุ รู้ด้วยเหรอเป็นเด็กแถวไหน ก่อนที่ว่าเดี๋ยวยิงเลย

ครับโดนกระทืบด้วยบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยกพวกมาถึง
เนี่ยมาถึงรุมเลยนะโดนกันไปหลายคนสุขสรรค์ที่โดนหนักสุด เอ็นเนี่ยขาดไปเจ็ดเส้นข้างขวา

อะไรกันมาก่อนปกติจุดเกิดเหตุเนี่ย

ผมก็พูดเตือนไปบอกขับรถดีหน่อย

โมงครึ่งสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ขี่มอไซค์นะเฉียวขาไปใช่ป่ะ ขี่มอไซค์ไปเฉียวขาไปชนถังนู่น

ขี่รถดีหน่อยแค่นี้ครับ

ขี่รถดีหน่อยโดนเลยฮะ
เราถามความคืบหน้าทางคดีไปนะครับ
บอกว่าจากการสอบปากคำคนเจ็บคาดว่าสาเหตุมาจากการขับรถขี่รถเฉียวกัน
แล้วมีการต่อว่ากันก็เลยไม่พอใจฝั่งที่เป็นคู่กรณีก็เลยไปตามพวกมารุมทำร้าย
ตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วหกคนด้วยกันกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนี่นะฮะแต่ฝั่งคนเจ็บบอกว่ามากันเป็นยี่สิบกว่าคน
ซึ่งต้องไปไล่ต่อเพราะว่ากล้องวงจรปิดเห็นตอนขี่เข้ามาเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยชัดว่าเป็นใครบ้าง แต่จุดเกิดเหตุที่รุมทำร้ายกันเนี่ย ใช่ค่ะ